ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นอุบัติเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะที่นนทบุรี
มีผู้ชายคนนึงเขาขับรถกระบะมา
แล้วเขาบอกว่าเห็นเหมือนกับยางล้ออะไหล่ของรถบรรทุกมันตกอยู่กลางถนน
คือตอนเห็นมันจังหวะแบบเบรกไม่ทันแล้วจริง
เขาเลยหักหลบแล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้า

คนในรถกระบะนะตายหมดเลยสามคน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดค่ะ
ถนนบางบัวทองสุพรรณบุรี
มุ่งหน้าแยกนพวงอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ทะเบียนกไก่นหนูเจ็ดห้าสี่เก้าสุพรรณบุรี

หน้ารถแถบซ้ายเนี่ยพังยับเลยนะ
ผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถสามราย
นางสาวนรมนผลทิพย์อายุสามสิบปี
นั่งข้างคนขับนะคะนั่งหน้า

นางสวาสวงสวดอายุ
และนางบุญกล่ำคุ้มอายุแปดสิบ
นายชวลิศพานแก้วอายุสามสิบปี

เขาร้องไห้ตลอดเวลาเนี่ย

คือเขาตกใจมากอะ ครับ
เขาบอกว่าเขาขับรถมาจากสุพรรณบุรีค่ะ
พาภรรยาก็คือนางสาวนรมน
และญาติไปหาหมอที่สถาบันโรคทรวงอก
แต่ว่าพอไปถึงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เขาไปเจอเหมือนกับเป็นยางอะไหล่ของรถน่ะตกอยู่กลางถนนตอนนั้นมันตีสี่ครึ่ง
อ่า ครับ มันมืดมาก ไม่มีไฟส่องสว่างเขาก็ยอมรับว่าเขาขับมาเร็วนะคะ
ไปเจอยางอยู่แบบนี้แล้วเขาหักหลบไม่ทันจริง
แล้วพุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางแล้วชนแรงอืม
ก็เลยทำให้ผู้หญิงสามคนที่นั่งในรถนะคะทั้งนั่งหน้าข้างคนขับ
นั่งหลังอีกสองคนคือเสียชีวิตค่ะที่ตัวคนขับเขาเจ็บแค่นิดเดียวเขารอด
แต่คนที่เสียชีวิตในรถคือภรรยาเขา คือญาติ เขา อะ คือจังหวะ ที่ เสีย หลักมาชนเสาไฟฟ้าเนี่ย
ข้างซ้ายมันเข้าพอดีไง อ่าโอ้โหแล้วมันจังหวะ โอ้โหเนี่ย
ตีสี่อะนะมันมืดอะ ใช่มันมืดค่ะแล้วก็ไม่รู้ไอ้ยางรถเนี่ย
มันไปตกอยู่กลางถนนได้ยังไงไงมีแค่ยางอะ เออเนี่ย แม่
คันไหนเนี่ยมาทำตกเอาไว้เนี่ยมัน นะคะมันเลยเกิดแบบอุบัติเหตุ
น่าเศร้าครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะ ครับ ผมขับมาดีๆแล้วมีมีล้อรถสิบล้ออยู่กลางถนนนะครับ ผมก็ชนเลยมาเลยครับ ครับ แล้วในระหว่างทางที่ขับมามันมืดหรือไงครับ อ๋อมองไม่เห็นทางนะครับ ครับแล้วไปไหนครับ ไปโรงพยาบาลทรวงอก ครับแล้วผู้เสียชีวิตในรถเนี่ยมีใครมั่งครับ มืดครับ ผมมาจากสุพรรณครับ ผมจะไปสวงอกครับ ครับ มีแฟนผมแล้วก็
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
หน้าร้านขุนศรีการเกษตรบนถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีมุ่งหน้าแยกนพวงศ์ไปคุยกับป้าเล็ก
บ้านเขาอยู่ตรงนั้นเลยใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
เล็กก็เล่าให้ฟังว่าตีสี่ครึ่งป้าเล็กกับลูกสาวกำลังทำแกงจะไปขายที่ตลาด
ได้ยินเสียงดังเหมือนมีรถชนที่ถนนหน้าบ้าน
แป๊บเดียวเองนะคะได้ยินเสียงแบบโอ้โหดังมาก
พื้นบ้านสะเทือนคงชนกับเสาไฟฟ้าคือแรงจริง
ป้าก็บอกว่าป้าเล็กรีบวิ่งออกไปดูเห็นว่ารถกระบะไปชนกับเสาไฟฟ้า
รถเนี่ยยุบพังยับเลยคนในรถร้องให้ช่วยนะคะ
คนขับก็บอกว่ากำลังขับรถไปหาหมอแต่ชนกับล้อรถสิบล้อที่อยู่กลางถนนแล้วมองไม่เห็น
ก็เลยเสียหลักคือข้ามคูน้ำข้างทางไปชนกับเสาไฟฟ้าเลยอะค่ะ
ก็ได้มีการเรียกคนแถวนั้นนะคะป้าเล็กบอกเรียกคนแถวบ้านอะ
โทรหากู้ภัยให้มาช่วย แต่ตัวป้าเล็กบอกว่าคือคนเจ็บถูกอัดก๊อปปี้อยู่ในรถ
ป้าเองอยู่ตรงนั้นคือช่วยไม่ได้จริงก็ต้องรอกู้ภัยอะ
แต่กว่ากู้ภัยจะมาถึงมันก็ใช้เวลาระยะหนึ่งทำให้คนที่บาดเจ็บติดอยู่ในรถทั้งสามคน
เขาเสียชีวิตตอนแรกยังไม่เสียชีวิตเพราะว่าป้าเล็กบอกว่าได้ยินเสียงร้องให้ช่วยอยู่

จะไปโรงพยาบาลทรวงอกจะไปใส่กล่องมั้ง
ก็มาไปไม่ถึงมาได้แค่นี้ก็เลยไม่ต้องไปใส่เลยตาย
ก็เช้ามืดก็แล่นเต็มที่อะนะ รถว่าง คือเราก็ไม่เห็นด้วยนะว่าล้อมันตรงนี้มันมืดด้วยใช่ไหมกลางคืน ใช่
มันไม่มีไฟอะเนี่ยมืดบนนู้นอะ โอ้ยมันดัง
เจ้าประคุณนะ มันดังมากไอ้เสาไฟเนี่ย แล้วก็ออกมาดูกันมันก็
แถบนี้นะแถบซ้ายมันก็อย่างว่ามันเฉียวแถบซ้าย
ตีรังกาไม่อะไรใช่ไหมแบบมาถึงก็แบบเล็งแบบ
มันมามันตั้งมันตรงอยู่งั้นแหละ ไม่ได้ไอ้นี่อะ
แบนแถบแถบซ้ายคนขับไม่เป็นไร
ก็เห็นลูกเขยไปยืนที่รถไงก็บอกให้ช่วย
บอกเขาก็ช่วยไม่ได้ เพราะมันติดหมด
แล้วก็มีเด็กมีเด็ก ลูกหลานเขามั่งสิบกว่าขวบได้ป่ะ
ลูกเขยฉันก็ช่วยกันอุ้มออกมา นั่นไม่เป็นไรมั้งไปโรงพยาบาล
ใจคอไม่ดี แต่ทีนี้ค่ะทางตำรวจสภ.ไซน้อยบอกว่า
เดี๋ยวต้องไปดูกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เก็บหลักฐานเพิ่มเติมคือต้องดูด้วยนะคะว่า
คนขับรถกระบะบอกว่าไปชนกับยางอะไหล่รถยนต์
ที่อยู่กลางถนนแล้วมองไม่เห็นเนี่ยมันชนยางอะไหล่จริงหรือเปล่า
อืมแล้วก็จะต้องเรียกตัวคนขับรถกระบะมาสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังจากนั้นก็อาจจะต้องมีการแจ้งข้อหาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ
คือไอ้ยางอะไหล่เนี่ยมันมีอยู่นั่นแหละ
แต่ว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ซึ่งนำมาสู่อุบัติเหตุจริงหรือเปล่าเนี่ยนะ